ที่ผ่านมานี่เองค่ำวันนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับเป็นรถไฟชนกับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
รถไฟขบวนเร็วที่หนึ่งสามสี่หนองคายกรุงเทพมหานคร
ชนกับรถบรรทุกพ่วงที่บรรทุกมันเส้นมาเต็มคันรถ
นี่ฮะจุดตรงนี้เนี่ย
อยู่ที่ทางพาดรถไฟหนองขอนกว้าง
เลี่ยงเมืองเทศบาลตะบลหนองขอนกว้าง
นายวุฒิชัยเรืองอร่ามพนักงานขับรถเสียชีวิต

อีกคนนึงเป็นช่างเครื่องชื่อนายเจนรงชื่นช้อย
นี่นะฮะส่วนสาเหตุต่างๆเดี๋ยวรอการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ต่อไปนะครับ

ใช่ค่ะ คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามถึงข่าวนี้กัน